เรื่องนี้ยังต้องตามให้ต่อกรณีอดีตพระกรรณญาหรือว่านายกรรณญาอินทนูอายุห้าสิบเก้าปี
ที่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าสำนักสงฆ์เนื้อนาบุญที่ศรีสะเกษเนี่ยนะคะ
แต่ว่าคำสอนของเขาเนี่ยมันไม่ใช่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเลย
เพราะว่าสอนในเรื่องของการเสพเมถุนสอนให้ลูกศิษย์ลูกหามุดน้ำเข้าไปในถังน้ำ
ยถังน้ำก่อนด้วยกราบถังน้ำก่อนด้วยลงเข้าไปในน้ำดำน้ำจนกว่าจะกลั้นหายใจไม่ไหวแล้วขึ้นมา
เขาเรียกว่าอะไรนะมุดน้ำดับวิญญาณ คำสอนอะไรต่างๆเหล่านี้จนทำให้คณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษบอกว่า ใช่ครับ
พ้นจากความเป็นสงฆ์เถอะแต่ก็ยังคงไม่ยอมพ้นจากความเป็นสงฆ์ยังนุ่งแต่งตัวเป็นพระและยังสอนต่อ
สุดท้ายโดนจับโดนจับแล้วโดนแจ้งข้อหาแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์ตั้งแต่เมื่อวานที่เราให้ดูภาพไป
แต่ว่าได้รับการประกันตัวออกมานะคะวงเงินสองหมื่นบาทนะคะ
แต่พอประกันตัวออกมาแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าก็ยังจะต้องไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมค่ะ
ก็พอศึกออกมา โดนแจ้งข้อหาอะไรต่างก็เปลี่ยนเสื้อผ้า
ใส่เป็นชุดสีสันสีรุ้ง
เหมือนเหมือนกับลูกศิษย์ลูกหาที่แต่งตัวกันนะคะ
ในสำนักสงฆ์เนื้อนาบุญอะไรของเขาเนี่ยนะคะ
คือระหว่างที่นายกรรณญาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปถ่ายภาพหรือว่าไปรับฟังการสอบปากคำ
ทีนี้ค่ะพอตำรวจสอบปากคำเสร็จสิ้นเรียบร้อย
นายกรรณญาหรืออดีตพระกรรณญาเนี่ยนะก็กลับสำนักสงฆ์นะคะ
ประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ
แล้วก็เข้าไปในห้องที่เขาเคยเรียกกันว่าเป็นกุฏิอะนะ
ปิดเงียบเลยนะคะ ไม่ยอมพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น อืม
นี่ค่ะ ลูกศิษย์ก็ยังมี ลูกศิษย์ก็ยังอยู่
ลูกศิษย์ก็ยังไม่ไปไหนนะก็ยังอยู่ที่บริเวณเนี้ยค่ะ
ที่เขาบอกว่าเป็นสำนักสงฆ์เนื้อนาบุญตรงเนี้ย
ลูกศิษย์ยังอยู่กันเยอะลูกศิษย์ก็บอกทีมข่าวว่า
ก็ให้อดีตพระกรรณญาพักนะเพราะว่าแกเหนื่อยอยากจะพักผ่อน
ทีมข่าวก็เลยบันทึกภาพบรรยากาศนะคะเนี่ยค่ะ
บรรยากาศบริเวณสำนักสงฆ์อะนะก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหานะคะ
ที่ตอนนี้ก็ยังคงศรัทธาในตัวนายกรรณญานะ
ยังคงศรัทธาอยู่นะแล้วก็ยังอยู่ในที่ตรงเนี้ย
ที่เป็นสำนักสงฆ์นะถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นพระแล้ว
ถึงแม้ว่านายกรรณญาบอกว่าเนี่ยยังยังกราบอยู่เลยนะคะ
โอ้โห แม้จะอยู่ในชุดสีรุ้งแล้ว ยังกราบอยู่เลยนะคะ
นายกรรณญาบอกว่าพอได้ประกันตัวออกมา
ไม่ได้เป็นพระแล้วเมื่อวานนี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุย
เขาก็บอกว่าเขาจะเป็นฤษีอะไรใช่ไหม ใช่ครับ
จะเออเปลี่ยนตัวเองเป็นฤษีแล้วก็ยังสอนเหมือนเดิม
มีพระอุปชาที่มาคุยด้วยอะแล้วเขาก็บอกกับพระอุปชาที่เคยบวชให้เขา
บอกว่าเขาจะไม่บวชแล้วล่ะ แต่เขาจะเป็นฤษี
แต่วันนี้ก็ใส่ชุดสีรุ้ง เป็นสีรุ้งค่ะ
แล้วเขาก็ยังยืนยันว่าเขาก็ยังจะสอนเหมือนเดิม
มุดน้ำดับวิญญาณอะไรต่างก็ยังสอนต่อก็ไม่รู้ยังไง

หรือว่าทางส่งเนี่ยก็ถือว่าคุณก็พ้นจากความเป็นส่งแล้ว ค่ะ
ถ้าใครจะไปกราบไปไหว้อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
แต่เรื่องที่ดินเนี่ยเท่าที่เราตรวจสอบเนี่ยเป็นที่ส่วนบุคคลนะฮะ
เป็นที่ส่วนบุคคลเขานะฮะไม่ใช่ที่ของป่าไม้หรือว่าป่าสงวน
หรือว่ากรมอุทยานอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นภาพนี้แล้วก็นะฮะดูภาพเนี่ยฮะมุมสูงเนี่ยนะครับ
พื้นที่ที่เคยเป็นสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญของนายกรรณญา ค่ะ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ยังอยู่ในพื้นที่ตามเรื่องนี้อยู่นะฮะนี่ฮะนี่คือตินะฮะ ใส่เสื้อให้แบบแหม่เข้ากับสภาพพื้นที่หน่อย แต่เข้าไม่ได้ฮะ เขาบอกติคนนอก นี่เข้าไม่ได้ อืม ค่ะ โอ้อุตส่าห์ไปหาเสื้อสีรุ้งมา ได้แต่เรียบเรียบเคียงเคียง อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือติ๊ะนะฮะใส่เสื้อให้แบบแหม่เข้ากับสภาพพื้นที่หน่อย
แต่ป้ายคำว่าวัดป่าเนื้อนาบุญเนี่ยปลดลงแล้วหลังจากคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีคำสั่งให้ปิดที่พักสงฆ์แห่งนี้นะฮะแล้วก็ให้ อดีตพระกรัญญาเนี่ยต้องศึกด้วยเป็นนายกรัญญาแล้วนะครับ ทางเข้าวัดมีท่อนเหล็กเอามาปิดเอาไว้นะครับ แล้วที่ป้ายไวนิลที่เป็นคำสอนนะฮะ มุดน้ำดับวิญญาณแบบสะเทินน้ำสะเทินบก มีเอก

เกี่ยวกับคำสอนของอดีตพระกรรณญามาติดเอาไว้ด้วย
ว่าเป็นคำสอนที่ผิดเพี้ยนจากหลักพระพุทธศาสนา
แต่ถ้าใครยังเชื่อเลื่อมสายศรัทธาอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าคณะสงฆ์เขาติดไว้ให้เห็นเลยว่า

คำสอนอะไรต่างของอดีตพระกรรณญาเนี่ย

แล้วยังมีถังน้ำอยู่นะครับถังน้ำที่เอาไว้ฝึกมุดน้ำดับวิญญาณ
พระกรรณญานายกรรณญาเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามุดน้ำดับวิญญาณแล้วจะร่างกายแข็งแรง ปลอดจากโรคต่าง

ต้องกราบถังก่อนนี่กราบ ถูกต้องเห็นไหม

แล้วถ้าบุญมากบุญถึงเนี่ย
เดี๋ยวผมเผ่าเนี่ยมันจะยาวจะหยิกเป็นก้อนออกมา

เหมือนฟันคู่หน้าของเขาที่หักไปเนี่ย

กรรณญาเขาเคยบอกเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราพยายามสอบถามลูกศิษย์

วันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศต่างนะครับ

ว่าคนที่อยู่ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้เข้านะครับ
และไม่ขอให้ข้อมูลอะไรด้วยนะฮะ

มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง

มีชายหญิงคู่นึงลงมาจากรถ
แล้วก็บอกกับลูกศิษย์ของนายกรรณญา

สนทนาธรรมกับนายกรรณญา
ด้วย แต่ลูกศิษย์ก็ไม่ให้เข้า บอกว่านี่เป็นที่ส่วนบุคคล คือผมข้างนอกเข้ามาแล้วเข้าใจค่ะเมื่อวานคือเมื่อวานว่าน่าแต่ว่าวันนี้คือเราต้องทำอย่างนี้จริงๆ โอ้ยหนูหนูก็ปฏิบัติธรรมแล้วถึงอยากจะมาเนี่ยคุณคุณแม่เมตตาหนูหน่อยนะคะ ขอให้เข้าใจเราด้วยว่าเราอยากจะสงบก่อนแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เราเปิดเราจะแจ้งผ่านไปทาง เฟซบุ๊ก

อ้าวทะเบียนบ้านอยู่นี่หรืออยู่ไหน

ไม่ก็คุณบอกว่าเออเป็นบอกว่าเป็นที่ส่วนบุคคลอ่าแล้วมันไม่ใช่ที่ของสาธาร

ยังไงเขาก็ยืนยันว่าไม่ให้เข้า ให้เข้าแค่ไปกลับรถ ค่ะ
แต่ติก็ต้องอยู่แค่ข้างหน้าตรงนั้นนั่นแหละ นะฮะ
เมื่อวานก็เข้าไปพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจอะนะ
แต่วันนี้เขาก็จะอยู่แต่บรรดาลูกศิษย์ของเขานะครับ

นี่ฮะเอาเป็นว่าคนที่เขาต้องการมาปฏิบัติธรรมเขาก็เข้าไปไม่ได้
จากคนที่เขาอยู่อยู่แล้วนะเขาก็ต้องกลับไปนะครับ
คุณกิติศักดิ์ก็เลยคุยกับบรรดาลูกศิษย์ของนายกรรณญาตรงนี้ฮะ
ท่านผู้ชมครับคุณเขียนมาสอน คุยเกี่ยวกับภาพที่ท่านได้เห็นเมื่อสักครู่เนี้ย
ภาพที่ปรากฏว่าแม้นายกรรณญาจะศึกไปแล้ว แต่ลูกศิษย์ยังคงกราบไหว้อยู่
เดี๋ยวดูภาพอีกทีหนึ่งนะฮะภาพที่นายกรรณญายืนอยู่ใส่ชุดสีรุ้ง
นี่ฮะ ลูกศิษย์ยังกราบไหว้อยู่เสมือนหนึ่งยังเป็นพระนะฮะ
คุณกิติศักดิ์ก็ถามว่าเออ มันยังไงกันล่ะเหตุผลที่แบบโอ้โห
เลื่อมใสเคารพศรัทธาขนาดนี้ เดี๋ยวฟังกันแล้วกันนะครับว่าลูกศิษย์ของนายกรัญญาเนี่ยเขาว่ายังไง
อย่างก่อน แล้วเห็นเห็นว่าในกรณีที่ว่าทางพวกพี่ก็ยัง
ท่านอยู่กับ เรากราบท่าน
เรากราบท่านเพราะเราเคารพท่าน คุณต้องเข้าใจพวกเราด้วยว่าเราเคารพท่าน แต่ตอนนี้เราขอแล้วนะคะฮะแล้วยังไงถ้าเราพร้อมให้ข่าวเราก็จะให้คุณเนาะเนาะเห็นใจพวกเราด้วยนะคะ เราวุ่นวายกันมามากแล้วเนาะขอโทษจริงๆ ผมเลยมาถามเนี่ย ครับ เรา
แล้วแล้วทางคุณพี่และคุณแม่คุณคุณจะออกจะย้ายออกไปจากนี่ไหมครับ
เพราะว่าตรงเห็นว่าเนี่ยเขาสั่งปิด
พื้นที่ตรงนี้เป็นของพ่อกัญญา มีโฉนงโฉนดใช่ไหมครับ
ก็ตามที่ลูกศิษย์เขาบอกเลยฮะค่ะก็เขาเคารพของเขาเขาก็
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรเขาอยากจะกราบ
จะไหว้ส่วนที่ตรงนี้เป็นของนายกรรณญาเขาปิดสำนักสงฆ
แต่ว่าที่ที่เขาอยู่ตรงนี้เขาก็ถือว่าเขาก็มีสิทธิ์อยู่กัน
นะครับคุณกิติศักดิ์ได้คุยกับชายหญิงที่มาด้วยรถยนต์สีขาว
เมื่อสักครู่ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเขาบอกเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมนะ
ค่ะมาจากอุบลรัชธานีนะครับพอทราบข่าวของนายกรรณญา
แล้วก็เรื่องเสื้อสีรุ้งบรรดาสีสันสีรุ้งต่างในพื้นที่เนี่ย
อยากมาสนทนาธรรมด้วย คือทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าเขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสีรุ้ง
ที่นายกรรณญานำมาสวมใส่ แล้วให้ข้อมูลว่าสีรุ้งที่กลุ่มของนายกรรณญาสวมใส่เนี่ย
หมายถึงจักระ ทั้งเจ็ดจุดในร่างกายคนที่ปฏิบัติธรรม
เป็นการดึงพลังงานจากจักรวาลมาใช้ประกอบนะฮะนี่ฮะลักษณะแบบนี้นะครับเขาบอก
มันไม่ใช่สีลุ้งแบบที่เราเห็นแค่สีสัน แต่มันคือการดึงพลังงานจากจักรวาลมาใช้
นี่ฮะมีหน้าผากนะพลังงานที่อยู่ที่ศีรษะที่หน้าผากที่คอหอยที่ลิ้นปี ที่สะดือ ที่อัณฑะที่ก้นกบ
อันนี้ชายหญิงคู่นี้เขาบอกนะฮะ แต่พอมาถึงแล้วเนี่ยอ้าวลูกศิษย์ไม่ให้เข้าก็เลยไม่ได้คุยนะ
เดี๋ยวฟังกันแล้วกันนะครับ

แค่ผลพลอยได้แต่เขาเอามาเป็นจุดอันนี้หรือเปล่า เป็นผลเป็นผลพลอยได้ เหมือนโกนเอมเหมือนอะไรเขาแตกแขนงไปเหมือนพม่า
คือการปฏิบัติธรรมจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ว่าเป็นผลพลอยได้ใช่ไหมเขาเลยเอาผลพลอยได้มาเป็นจุดจุดเด่นของท่าน
ก็ได้ฟังเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากเข้าไปแต่เข้าไม่ได้นะครับ
ทุกผู้ชมครับคุณกิติศักดิ์ไปด้านหลังของ อดีตที่พักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญเนี่ย
ที่ของนายกรรณญาเนี่ยหลังจากได้ข้อมูลว่านายกรรณญามีที่พักอยู่ด้านหลัง
ไปถึงก็เจอลูกศิษย์สองคนนะครับคนเท่าคนแก่แล้วนั่งกันอยู่สองคนนี่ฮะ
คุณยายแกก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรอะค่ะก็บอกเหมือนกับด้านหน้าเลย
ติกลับไปเถอะนะเพราะว่านายกรรณญาเขาต้องการพักผ่อน
แต่ก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่นี่แหละไม่ได้ไปไหน
เข้ามาปฏิบัติธรรมได้ครับ ลองลองเรียนท่านหน่อยได้ไหม
คะอย่างอย่างน้อยได้พูดคุย หรือได้ยินจากปากของท่านเองนิดนึง นิดนึงครับ ได้ไหมครับ พอพอได้ได้เรียนท่านหรือยังอะคะรบกวนหน่อยได้ไหมเอ่ย ถ้าเราไม่ให้คุณเข้า คะที่แต่ว่าเจ้าของที่ ค่ะ สร้างปัญหาให้พวกเราเยอะแล้ว
ดูภาพมุมสูงหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ด้านหน้านะจะมีสาราขนาดเล็ก
หลังคาสีรุ้งนะครับที่ผ่านไปแล้วนะฮะ แล้วด้านในจะมีบ่อน้ำรวมถึงลานที่ทำกิจกรรม
คาดว่าเป็นลานที่ปรากฏในคลิปที่มีการฟ้อนรำก่อนหน้านี้ ค่ะ
จากการสอบถามลูกศิษย์เนี่ยบอกว่าสำนักส่งเนื้อนาบุญเนี่ยมีที่ดินทั้งหมดเนี่ยเนื้อที่เนี่ยยี่สิบสองไร่นะฮะใหญ่นะครับ
โดยบอกว่านี่เป็นที่ดินมรดกของนายกรรณญา
ไร่นี้นะครับด้านในจะแบ่งเป็นจุดที่เป็นสำนักสงฆ์มีกุฏิอยู่หลังหนึ่ง
มีห้องแถวอีกห้าถึงสิบห้อง มีเต็นต์อยู่สิบหลังมีโรงครัวหนึ่งหลัง
ที่เหลือก็เป็นลานกิจกรรมแล้วก็พื้นที่ที่เป็นจุดบ่อน้ำด้วย
ค่ะโอ้โหยี่สิบสองไร่
แต่ว่าทีนี้ค่ะขออนุญาตว่าขอเตือนนิดนึงก็แล้วกัน
ถ้าหากว่าจะยังมีการปฏิบัติธรรมหรือว่ายังมีกิจกรรมมุดน้ำดับวิญญาณกันอยู่อะค่ะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักการของคุณหมอคุณหมอเขาเตือนนะคะ

มันเสี่ยงเรื่องของเชื้อโรคเรื่องของความสกปรกเรื่องอันตรายนะคุณภาคภูมิผู้ชม
แล้วไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนน้ำกันกี่น้ำหรือว่าน้ำในถังใช้กันกี่คนหรืออะไรแบบนี้
มันมีหลายมิติหลายอย่างไงแล้วถ้าเกิดไม่ได้ดูแลดีแล้วเนี่ยคนเท่าคนแก่ลงไปมุดอยู่ในน้ำ
แล้วพยายามจะกลั้นหายใจขึ้นมาไม่ทันมันก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนึกออกมา
นี่นะคะในแพทย์สุรเดชชวเดชรองในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
บอกว่าพูดเป็นกลางกลางก่อนก็แล้วกันการดำน้ำมันก็มีข้อดีนั่นแหละ
ก็คือการฝึกหายใจ ฝึกปอด การใช้น้ำเพื่อบำบัดอาการบาดเจ็บของนักกีฬามันก็มีแหละ
คุณหมอบอกว่ามันไม่ใช่นะคะมันไม่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีการมุดดำลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ
ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษได้รับเรื่องนี้แล้ว แล้วก็สั่งการให้สาธารณสุขอำเภอ แล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยไปคุยไปให้ความรู้กับชาวบ้านแล้วก็ไปเตือน ว่าการดำน้ำในถังแบบนี้ ครับ
อาจจะติดเชื้อโรคจากน้ำในถังได้นะคะไม่รู้ว่าน้ำถังนึงเนี่ย
ลงไปมุดลงไปดำกันกี่คนนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนคอยดูคอยอะไรหรือเปล่าด้วย
เวลามุดดำน้ำลงไปแล้วกลั้นหายใจกันนานนะคะ
แต่อาจจะมีบ้างอย่างเช่นเราเห็นนักฟุตบอลที่เล่นกีฬามาแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าไฮโดเทอราปี การรักษาด้วยน้ำทาราบำบัด
อาจจะมีเรื่องของน้ำวนเรื่องของกระแสน้ำมานวดร่างกาย
ผ่อนคลายการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือบาดเจ็บจากร่างกายอย่างนี้จะมีได้
แต่ถ้าดำน้ำลงไปเลยเพื่อดำเพื่อรักษาโควิดเลยเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ
แล้วก็ถ้าเผื่อดำเพื่อไปรักษาโรคสโต๊กโรคพิการเนี่ยก็ยังไม่มีครับ
ถ้าเผื่อมองในมุมของเรื่องการติดเชื้อนะฮะ ถ้าน้ำเป็นถังที่ใช้ส่วนรวม
แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนน้ำเนี่ยโรคที่อาจจะมีการติดต่อได้ทางสารคัดหลัง
หรือทางผิวหนังต่างเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะแพร่เชื้อได้นะ
โรคที่ติดต่อทางน้ำลายน้ำมูกติดต่อทางปัสสาวะหรืออุจจาระต่างๆเนี่ย
ก็จะมีโอกาสที่จะมีการติดต่อกันได้นะครับ มันก็มีหลายปัจจัยอะนะ ค่ะ
เจอน้ำถังติเข้าไปนี่ ให้ติลงคนเดียว ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขายังกังวลอยู่นะฮะที่เราไปคุยด้วยนะครับ
กังวลก็คือว่านายกรรณญากับลูกศิษย์เนี่ยคือแม้จะศึกแล้วสำนักสงฆ์ถูกปิดแล้ว
ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาตอนที่อยู่ในฐานะของความเป็นสงฆ์เนี่ย
โอ้โหเสียงดังร้องรำทำเพลงรบกวนชาวบ้าน
แต่คราวนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วจะหนักกว่าเดิมไหม
ก็เลยอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยมาดูแลให้หน่อย
ก็กังวลเหมือนกันครับกลัวมันจะทำเหมือนเดิมอืม
ก็แค่นั้นแหละกังวลแค่นั้นแหละกลัวทำเหมือนเดิม
มีเปิดเสียงดังแล้วก็ร้องรำทำเพลงอะไรอย่างนี้นะ
อืม ก็ถ้าไม่มีเสียงมีอะไรก็แม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
เพราะว่าถ้าเขาปฏิบัติอยู่แต่ในนั้นไม่มีเสียงมารบกวนชาวบ้าน
อันนี้หลานมันเล่าให้ฟังเฉยมันบอกว่าจะทำห้องน้ำเอาแม่กลับ
จริงแล้วอยากเอาแม่กลับบ้าน เป็นห่วงเป็นห่วง
คำว่าเป็นห่วงเขาคือเป็นห่วงทางด้านไหน สุขภาพแม่ไม่ค่อยดี
อยากเอากลับ เขาบอกไหมทำไมคุณแม่เขาถึงเข้ามา ปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเขาเชื่อค่ะความเชื่อของเขาแต่ลูกลูกนี่เป็นห่วง
ช่วงหลังนี้เอาอาหารมาก็ไม่ให้ถวายเพราะว่าไม่ได้มามุดน้ำ

ชาวบ้านบางคนเขาก็อยากได้ที่ดินคืนค่ะนะพอเขารู้ว่าความจริงของนายกรรณญากับพื้นที่ถูกเปิดเผยเนี่ย
อย่างในชวนนะเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านายกรรณญาตอนที่ยังเป็นพระเนี่ย
ขอที่ดินบางส่วนในที่นาของตัวเขานะครับบอกต้องการทำถนนให้ชาวบ้านเดินผ่านสำนักส่งของเขา
แล้วทะลุออกอีกหมู่บ้านได้ขอสักประมาณห้าสิบเมตรนะก็ให้ไปนะฮะ
ทีนี้พอให้ไปเนี่ยไม่ได้เซ็นอะไรนะ ปรากฏว่านายกรรณญาเอาดินมาถม
ทำเป็นถนนแล้วก็สร้างเป็นที่พักสงฆ์ส่วนหนึ่งของที่พักสงฆ์อืม
ชาวบ้านก็ผ่านไม่ได้ค่ะยกเว้นลูกศิษย์ของนายกรรณญาเอง

นั้นให้ทางทะลุให้ชาวบ้านเดินทะลุไปถึงไอ้ไอ้ ลุงรังเออลุงรังคนคนกรีดใบกอกหวานสีไอ้กอกหวานที่ไอ้ กอกหวานไอ้โพสีนะเออ ครับทำไมตอนตอนนั้นเขามาขอกับเราว่าไง
ก็ว่าทำทะลุไปเลยให้ให้ชาวบ้านเดินสะดวกเลย

ดูแล้วเขาก็บุกที่สาธารณะตรงนั้น

เขาติดต่อมานะเขาบอกว่าครอบครัวเอาโฉนดที่ดินไปจำนองกับธนาคารได้เงินมาสี่แสนกว่าบาทนะครอบครัว
แต่เขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้ต้องมานั่งใช้หนี้ใช้หนี้ธนาคารจนหมดแล้วนะครับ
ตลอดทั้งวันนี้ก็ไม่มีใครเข้าพื้นที่ได้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องของทางโลกแล้วล่ะนะเรื่องของทางสงฆ์เนี่ยถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
ใครมีปัญหาอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามทางโลกแล้วตอนนี้ ใช่
ค่ะแต่คนที่เขามีความเชื่อเขาก็ยังเชื่ออยู่นะคะ คุณผู้ชม ครับ